หลายคนคิดถึงค่ะบรรยากาศอบอุ่นจริงนะคะ
เพราะว่าคุณแพทย์รวมไปถึงเพื่อนเนี่ยค่ะก็จัดเต็มจริง
ไม่ว่าจะเป็นคุณฟ้าคุณเปรมรวมไปถึงคุณเจี๊ยบนะคะ
แล้วก็ปล่อยซิงเกิลชื่อเพลงนี้เลย ต้องคำสาปคุณผู้ชม เป็นเพลงแรกในรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ ทั้ง สี่คนดีใจกับงานครั้งนี้มาก คุณผู้ชมคะ ในช่วงบาง ค่ะ
ตอนที่เขาโชว์อยู่เนี่ยพี่แพทย์ถึงกับน้ำตาไหลนะคะเพราะว่าได้เห็น เอ็ม วี ที่ตัดต่อเสร็จคุณผู้ชมเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยภาพนี้คืออินมากนะคะคือพูดตรงๆแพทไม่คิดนะคะ
ว่าตัวเองจะได้กลับมาทำงานเพลงที่ตัวเองรักอยู่นะคะ

ซึ่งนะคะต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นจริงนะคะ

นอกจากนี้นะคะแดดดี้แพทย์นะคะยังได้อัปเดตถึงชีวิตด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้วุ่นคิววงค่ะงานยาวเหยียดเลยนะคะ
จนถึงมิถุนายนค่ะทั้งคอนเสิร์ตทั้งอีเวนต์ค่ะ

ระหว่างแม่แอฟทักษะออนกับแดดี้แพทย์เนี่ยนะคะบอกว่าดีใจ
เพราะว่าล่าสุดได้เจอทั้งคู่แล้วนะคะได้เจอฝ่ายหญิงแล้ว

แล้วก็เล่าโมเมนต์น่ารักตอนที่ได้เจอกันมาให้ฟังด้วยค่ะ
เขาหาว่าผมเขินอะ
คือ หรือเปล่าไม่รู้ผมไม่รู้ตัวเองนะครับ
มีความน่ารักอย่างมากเลยครับสวยมากด้วยครับ
คุณแอปคุณแอปไหว้ผมแล้วก็ขอบคุณ
เรื่องการสัมภาษณ์ต่างทุกครั้งที่ผ่านมาว่าคุณแพทย์ตอบได้ดีมาก
ผมก็ต้องยิ่งไหว้กลับนะครับ
ขอบคุณเขาเหมือนกันเพราะว่าผมเองก็ไม่คิดว่าจะมีข่าวอะไรแบบนี้กับคุณแอฟครับ
เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบผมไม่กล้าคิดอยู่แล้ว
ส่วนในอนาคตถ้าจะมีงานละครเข้ามาร่วมกับคุณแอฟจริงๆเนี่ย
ผม ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่านะครับ
แล้วก็ต้องสอบถามคุณแอฟด้วยว่ายินดีไหม
น่ารักเพราะว่าเขาอายุเท่ากันด้วยนะ อยากเห็นผลงานของทั้งคู่นะเคมีน่าจะได้อยู่

เพลงเนาะ ปล่อยมายังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณผู้ชมเท่าไหร่แล้ว